อีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยนี้เป็นเรื่องราวของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เหตุการณ์บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเออขับได้นะ
เป็นคนขับรถบางทีแบบไม่อยากเอารถออกมา
ไม่อยากที่จะนั่งแท็กซี่ทิ้งรถเอาไว้ต่าง

นี่เป็นเหตุการณ์ของการขับรถหลับในนะคะ
เกือบจะเป็นเหตุการณ์ที่
เขาเรียกว่าเราต้องจดจำเอาไว้ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้แล้วกัน
สังเกตดีๆ นี่เป็นการบันทึกจากกล้องหน้ารถอีกคัน เอาลงไปแล้ว

แล้วกลับขึ้นมาใหม่
เหมือนหลับในวูบไปนิดนึงอย่างนี้เหรอ?

กระเด้งคือคนขับตามมานี่ก็คงตกใจเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้ค่ะบันทึกได้จากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่ง
ก็เปิดเผยวินาทีระทึกนะคะ
ขณะรถเก๋งสีแดงนี่แหละเสียหลักค่ะลงข้างทาง
ถ้าดูดีๆพุ่งชนป้ายจราจรอย่างจังก่อนนะคะ
แล้วก็พุ่งเข้าไปเฉียดสารารอรถ

กลับขึ้นมาประคองรถกลับมาบนถนนได้อีกครั้งแล้วขับต่อค่ะ

แต่ขับต่อไปนิดนึงเห็นเขาจอดนะ

นี่ไงโอ้ โห เนี่ยเนี่ย พอกระเด้งขึ้นมาเดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะจอด
คิดว่าตกใจแหละต้องคือจอดแบบเนี่ย

เกิดอะไรขึ้นกับฉันเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ลงไปฟึบกระเด้งขึ้นมาขับตอนนี้หนึ่งแล้วจอดนะคะ

เขาบอกว่าก็น่าจะแบบนี้แหละน่าจะหลับในเลยควบคุมรถไม่ได้นะคะ
คลิปนี้หลังจากถูกเผยแพร่ออกไปผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
บางส่วนก็บอกว่าถ้าง่วงหรือว่าอยู่ในสภาพร่างกายไม่พร้อมเนี่ย

ครั้งนี้อาจจะไม่เป็นอะไรมากไม่มีคู่กรณี
แต่ว่าครั้งหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็เป็นได้
แล้วก็น่าจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับป้ายข้างทาง
แล้วก็สาราไม้ที่ถูกเฉียวด้านหน้าไปด้วยนะคะ
แต่บางส่วนก็เออเห็นใจนะแต่ว่าเฮ้ยรถอะไรอะ
ทำไมสมรรถนะมันดีเยี่ยมขนาดนี้
ช่วงล่างดีนะเนี่ยขณะที่ตกถนนพุ่งออกไปแต่ไม่พลิกคว่ำนะคะ
สามารถกลับขึ้นมาบนถนนได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
มีความกระเด้งของล้อที่ดูเท่ เหมือนกันจริง
จริงกระเด้งสูงด้วยและยังขับต่อได้
น้องเฟิร์นเห็นไหมยี่ห้ออะไรเนี่ยอยาก รู้เหมือนกันนั่นน่ะสิ

แม้จะดูนิดนึงไม่ได้เลยนะตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเดี๋ยวเป็นการโฆษณานะคะ

คือจะบอกว่าช่วงเวลาอากาศร้อนเนี่ยต้องระวังเลย

และทานอาหารมาอิ่มคุณเออ
ไม่ไงชอบคิดว่าไม่เป็นไรไหวไม่ ง่วงเออ

ฉันเป็นคนนึงที่ก็เป็นคนคิดแบบนี้แหละ
บอกว่าแบบขับได้คือจะถึงบ้านอยู่แล้ว
รู้สึกว่าเรา ไม่อยากจอดนอน

ซึ่งเป็นโชคดีนะที่ยังไม่เคยเกิดแต่ค่ะ
หลังจากนั้นทุกครั้งที่รู้สึกว่ามันง่วงมาก

อันนี้พูดเรื่องจริงนะต่อให้ใกล้บ้านขนาดไหน
ต่อให้ซอยบ้านอยู่อีกร้อยเมตรก็ตาม
เราไม่รู้หรอกว่าอีกหนึ่งเมตรข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเลยชีวิตสำคัญจริง
อย่าให้ต้องเสียไปกับความรู้สึกหรือความคิดที่ว่า
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกเป็นนะคะ
จริงเฟื่องมีเคล็ดลับนิดนึงเวลาแบบง่วงขนาดนี้
แล้วแบบจำเป็นนอกจากจะโอเคต้องดึงสติกลับมา
มันแบบตื๊ดแบบให้โจ๊ะก็ได้
มันจะลักษณะคล้ายกับคนไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
เพราะคิดว่าไม่เป็นไรไปหน้าปากซอยนิดเดียว

เพราะคิดว่าไม่เป็นไรไปซื้อของปากซอยนิดเดียว

ตื่นด้วยเช้าแบบนี้หลายคนอาจจะง่วงเหงาหาวนอนกันอยู่นะคะ